จ่อพัดลมสักนิดหนึ่งนะคะ ออกกำลังกายมาพักหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะร่างกายแข็งแรงจะได้บริจาคเลือด เขาบอกว่า จะต้องร่างกายแข็งแรงมากนะ เพราะว่าเขาจะต้องมีการตรวจก่อนถึงจะบริจาคเลือดได้ และช่วงนี้ถ้ามีฝนลงมา
แล้วถ้าเราเป็นหวัดอุ้ยถ้าเรากินยา
บริจาคเลือดไม่ได้ไม่เอาค่ะอยากทำความดีค่ะ
ดูเรื่องของฝนหน่อยนะคะวันนี้ยังคงต้องระมัดระวังฝน
เพราะประเทศไทยทางตอนบนค่ะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
ยังคงมีร่องฝนพาดผ่านนี่มีฝนทางตอนบนนะปัจจัยนี้นะคะ
อีกหนึ่งปัจจัยคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาเอาความชื้น
มาเป็นฝนในพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก
ฝนครอบคลุมทั่วไทยแต่ว่าภาพรวมก็ฝนลดลงค่ะ
ช่วงเช้ายังไม่มีฝนเลยนะเห็นมีแค่นี้เมฆที่เกิดขึ้น
เมฆที่จะกลายเป็นฝนเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
หลังจากนั้นค่ะประมาณบ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายสอง
ฝนเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะก็เน้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
ทางภาคเหนือตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้นะที่เป็นจุดแบบนี้อันตรายนะคะ
ฝนตกหนักพื้นที่จังหวัดเชียงรายและหลังจากนั้นค่ะ
ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำฝนกระจายตัวมากขึ้น
ฮันแน่ไปที่ภาคอีสานอีกแล้วภาคอีสานตอนบนค่ะอุดรหนองคายวันนี้ฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนเช่นกัน
คลื่นค่ะทะเลอันดามันยังคงน่าห่วงนะคะแม้ว่าโดยภาพรวมคลื่นเนี่ยลดน้อยลงเบาลงแต่ก็ยังสูงอยู่ดี
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะส่วนทะเลอ่าวไทยคลื่นก็สูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
อุณหภูมินี่มันล้อกับเรื่องของฝนนะคุณผู้ชมช่วงเช้าเช้า
ที่ฝนจะตกอากาศร้อนอบอ้าวเลยค่ะ
อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา
แต่ว่าดัชนีความร้อนอาจจะสูงมากกว่าสี่สิบองศา
แต่พอช่วงบ่ายฝนลงมาอากาศดีขึ้นแบบชัดเจนค่ะ
อุณหภูมิไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียส
บางพื้นที่อาจจะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสไปเลยนะ